เฝ้ารับร่างครูเจี๊ยบลั่นมือปืนต้องรับกรรม

คุณแม่เนี่ยแค้นใจมาก

แต่ว่าก่อนจะไปดูว่าแม่แค้นใจยังไง
ดูตอนแม่รับศพครูเจี๊ยบก่อน

แม่ครูเจี๊ยบ แม่ของนางสาวศิรดาสินประเสริฐครับคุณผู้ชม

พี่เบิร์ตแล้วคนเป็นแม่ไม่คิดหรอกว่าจะต้องมาจัดงานศพให้กับลูก

แล้วพี่ครูเจี๊ยบเพิ่งตายไป

พี่คุณเจี๊ยเพิ่งตายไปสองปีได้คุณผู้ชม
นี่แหละครับครูเจี๊ยบถูกลุกหลงวัยรุ่นยิงกันนะฮะที่คลองเตยใช่ไหม
โอ้โหแม่แม่ร้องไห้จนแทบจะไม่มีน้ำตาแล้วครับ
แม่พูดออกมาบอกว่าเจี๊ยบทิ้งแม่ไปทำไมกลับมาหาแม่
คือญาติญาติเข้าไปประคองเอายาดมให้ดมเนี่ยครับคือกลัวแม่จะเป็นลมไป
ที่ตั้งศพของครูเจี๊ยบคือที่วัดแม่พระประจักษ์นะครับ

เป็นพิธีทางศาสนาคริสต์นะครับคุณผู้ชม
ผู้บริหารโรงเรียนเพื่อนครูมาร่วมกันไว้อะไร

คุณแม่มณีอายุเจ็ดสิบเนี่ยนะที่เบิร์ตบอกเนี่ยเป็นแม่คุณเจี๊ยบเนี่ย
แม่หัวใจจะสลายนะครับ
ลูกคนโตก็เพิ่งจะเสียไปสองปีกว่าได้
วันนี้ต้องมาเสียลูกเจี๊ยบอีกลูกสาวคนกลาง

ลูกสาวแม่เป็นคนมุมานะอุตสาหะนะ

เลี้ยงหลานด้วยรวมถึงค่าใช้จ่าย
เรื่องการศึกษาของหลานทั้งสองคนก็นี่แหละ
เจี๊ยบนี่แหละแม่บอกนะ
ทุกวันทุกวันนะช่วงค่ำ
เจี๊ยบทำอะไรเสร็จก็จะโทรคุยกับแม่
โทรคุยกันนะทุกวันทุกเย็นทุกค่ำ

แต่ว่าก่อนที่จะรู้ข่าวว่าลูกเจี๊ยบเสียชีวิต
แม่มีรางสังหรณ์นอนไม่หลับ
ธรรมดากินข้าวนะก็จะเข้านอนเหมือนใจมันไม่ค่อยดี
กินยาเข้าไปแล้วนะแต่ ยังไงก็ไม่หลับน้ำแข็ง ค่ะ อืม
นี่แหละครับแม่ไม่เชื่อหรอก
แม่ไม่เชื่อ ว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
มันเกิดจากความขัดแย้งของสถาบัน
นิสัยล้วนผมไม่แน่ใจว่าแม่ใช้คำว่านิสัยหรือเปล่านะนะ
แม่บอกนิสัยล้วน แม่เจ็บแค้นมากครับ
เจ็บแค้นขนาดไหนฟังแม่ดูครับคุณผู้ชมครับ
แล้วมันแค้น ถ้าอยู่ใกล้ๆจะอีโต้ฟันหน้ามัน จริงๆฉันฟันได้จริงนะฉันจะฟันหน้ามันเลย ฟันตรงหน้าตำรวจติดคุกก็ช่างมันเราแก่แล้วเดี๋ยวก็ตาย สถาบันนะเขาดีแต่เด็ก มันหยาบช้า มันจิตใจมันต่ำ
ถึงได้เป็นอย่างนี้ มันไม่ใช่อะ

อยากให้ตำรวจจับมันได้วันนี้เดี๋ยวนี้วินาทีนี้

คือมันมันเป็นความรุนแรงแต่ปล่อยให้แกระบาย

แกไม่ได้ทำจริงหรอก เออให้ท่านระบายเถอะเอออย่างดอมว่านะครับ
นี่คือความเจ็บแค้นของหัวอกคนเป็นแม่ครับ
ค่ะ อืม เสียลูกอีกแล้ว
ขณะที่นายนัทพลงามละไม้อายุสี่สิบเจ็ดปีคนนี้แฟนคุณเจี๊ยบ

เล่าบอกว่าผมทำงานกลางคืนนะครับ
ทำงานกลางคืนเลิกงานผมก็กลับไปนอน
จนกระทั่งมารู้ข่าวผมก็รีบไปดูครับ
ไปเห็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่กำลังปั๊มหัวใจเจี๊ยบเลย
มันทรมานหัวใจผมเหลือเกิน
จริงแล้วเขากับเจี๊ยบเนี่ยจะแต่งงานกันปีหน้านะ

วางแผนจะแต่งงานกันปีหน้าคุณผู้ชม
ไม่คิดเลยว่าเรื่องแบบนี้จะมาเกิดขึ้นกับแฟนของเขา
เพราะที่ผ่านมานะเคยเห็นในข่าว
เคยเตือนเจี๊ยบนะเจี๊ยบระวังนะ

พี่นัทพลหวังว่าตำรวจจะจับคนร้ายให้ได้ฮะ

วิทยาวัฒน์ชินคำครับรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้า
ไปที่สอนอทุ่งมหาเมฆนะครับ
ไปประชุมกับชุดสืบสองชั่วโมงได้
แล้วออกมาเปิดเผยบอกว่าจากการสอบปากคำพยานที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
แล้วก็เพื่อนของคนเจ็บนะครับประมาณหกเจ็ดคนเนี่ย
ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหากับใคร
เพราะว่านะครับเป็นรุ่นน้องปีหนึ่งเพิ่งจะเข้ามา
ส่วนพยานก็พอจะให้การเป็นประโยชน์เหมือนกันนะ
เรื่องรูปภัณฑ์สันฐานอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
ส่วนสาเหตุนะครับหรือว่าปมการก่อเหตุเนี่ย
ก็ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะ
แต่พุ่งปมไปที่ความขัดแย้งระหว่างสถาบันเป็นหลักเอาไว้ก่อน

หวังใจเหลือเกินว่าจะให้จับจะให้จับคนร้ายได้
วันนี้เลยพรุ่งนี้เลยจับให้ได้เร็วที่สุดครับ